ในฐานะที่เป็นผู้ร้องเริ่มต้นในเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ ก็
นิดนึงค่ะพี่นิดเดียวนิดเดียว

ผมไม่ว่าดีขึ้นหรือว่า ใจ อ่าค่ะ

ก็อันดับแรกก็ต้องน้อมรับคำพิพากษาศาลนะครับ

ท่านตัดสิน ได้เสียงไม่เข้า เพิ่มโทษขึ้นมา
นะครับก็ถือว่าในการทำงาน

หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
รู้สึกพอใจที่สามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับเสือดำได้
หลังสารจังหวัดทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
เพิ่มโทษนายเปรมชัยกรณสูตร

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
ช่วงวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
พร้อมของกลางเป็นซากเสือดำไข่ฟ้าหลังเทา
เก้งพร้อมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมาก
โดยเพิ่มโทษนายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่ง
เป็นจำคุกสองปีสิบสี่เดือนไม่รอลงอาญา
จากเดิมที่สารชั้นต้นพิพากษาจำคุก สิบหก เดือน
นายยงโดดเคลือคนขับรถของนายเปรมชัยจำเลยที่สอง
ให้จำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
จากเดิมจำคุก สิบสาม เดือน
นางนาธีเรียมแสนทำหน้าที่แม่ครัวจำเลยที่สาม
ให้จำคุกหนึ่งปีแปดเดือนปรับเงิน สี่หมื่น บาท

จากเดิมจำคุก สี่ เดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนนายธานีทุมมาจำเลยที่สี่

ให้จำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
จากเดิมจำคุก สอง ปี สิบเจ็ด เดือน
โดยสารเพิ่มโทษฐานสนับสนุนให้ล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ร่วมกันมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง

และพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
พร้อมยื่นตามสารชั้นต้นปรับจำเลยทั้งสี่คน
ให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รวมสองล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย

เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างดีกา

เห็นควรให้ส่งคำร้องให้สารดีกาพิจารณา

เมื่อครบเวลาราชการในวันนี้
ยังไม่มีคำสั่งจากสารดีกาลงมา
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงควบคุมตัวนายเปรมชัยและพวก
ไปยังเรือนจำทองผาภูมิต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน